มาช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ต่อสู้ให้ได้เงินล้าน

ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านด้วยนะคะ
ที่ทำให้แม่กอดหนูครั้งแรกที่หนูจำความได้เลย
ได้กอดอีกแล้วอะ ขอให้ลูกชนะนะขอให้ลูก ใครเคยกอดแม่ใครไม่เคยกอดแม่กลับไปกอดเลยนะ อันนี้ถือว่าง่ายไหมคะ ถือว่าง่ายค่ะ

เลยร้องเยอะ เพนต้องทำให้ได้

ทำให้ได้ทำให้ได้ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน

ร้อง ร้องได้ให้ล้าน